การตำแป้งขนมจีนเป็นขั้นตอนที่สร้างเสียงครื้นเครงให้กับคนที่มาร่วมทำขนมจีน
เพราะนอกจากจะต้องรู้จักใช้แรงในการตำขนมจีนเป็นอย่างดีแล้ว
ยังต้องตำให้เข้าจังหวะกันกับคนร่วมวงตำคนอื่นอีกด้วย
ขนมจีนจึงจะมีเนื้อหนึบเหนียวแต่นุ่ม
ถ้าแป้งแข็งเกินไปก็จะต้องคอยหยอดน้ำอุ่นลงไปในครกระหว่างที่ตำแป้ง
และเมื่อตำแป้งได้ที่แล้วก็จะนวดเป็นก้อนกลม
ก่อนนำออกจากครกเพื่อเตรียมสำหรับการบีบเส้น
สานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน